อีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนจับจ้องอยู่แน่นอน

ตกใจมาก มือสั่นแล้วใครมีทองอยู่
คือตอนนี้เขาบอกว่าร้านแทบจะไม่รับซื้อแล้วนะ
แห่ไปขายทองกันเยอะมากเลยนะฮะ
วันนี้ราคาทองคำรูปภัณฑ์ขายออกนี่แตะสามหมื่นบาทไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ค่ะ
ราคาทองคำวันนี้ก็ปรับขึ้นหลายครั้งทีเดียวคุณผู้ชมนะตั้งแต่ช่วงเที่ยงเนี่ยก็ปรับแล้วปรับอีกนะฮะ
ก็ถ้าเกิดว่านับดูครั้งที่สี่เนี่ยตอนเที่ยงสี่สิบสองนาทีเนี่ยนะครับ
ราคาทองก็ปรากฏตรงหน้าจอเลยนะฮะทองคำแท่งเนี่ยอยู่ที่รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย ขายออก สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
รูปภัณฑ์นะฮะรับซื้อ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบสี่ บาท แล้วก็ขายออกไปที่ สามหมื่น บาทเป็นที่เรียบร้อย
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยราคาทองล่าสุดจะปรับขึ้นไปอีกครับนะฮะ
ทองคำรูปภัณฑ์เนี่ยนะตอนนี้ขายออกปรับขึ้นไปอีกเป็น สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ
ในส่วนของรับซื้อก็ค่อนข้างจะปรับไปอีกเหมือนกันเป็น สองหมื่นเก้าพัน แล้วนะ
โอ้โหปรับขึ้นมาอีกแล้วนะฮะหลังจากเที่ยงเนี่ยก็ช่วงเมื่อสักครู่นี่แหละ
คือหลายคนคิดหนักว่าคนที่ยังไม่ได้ซื้อก็เอาไงดีซื้อตอนนี้ดีไหม

คือก็ต้องบอกว่าสภาพเรื่องของราคาทองมันก็ปรับไปตามสภาวะ เงินเฟ้อหรือว่า สถานการณ์โลกเพราะว่าทองคำเนี่ยมันถือเป็นสินทรัพย์ที่มันค่อนข้างมั่นคงไม่ได้ เปลี่ยนแปลงเหมือนค่าเงิน คนก็เลยหันมาลงทุนกันทางนี้ เยอะ อืม ใช่ครับอืม ถูกต้องถูกต้องนะ ใครจะขอสาวแต่งงานช่วงนี้คิดหนักหน่อยนะ